ซึ่งเกิดขึ้นที่ลำปางล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่า
ครบสูตรจริง ค่ะ นะมีแซงซ้าย แล้วก็มองหน้ากัน จากนั้นเบิ้ลเครื่องใส่กัน
สุดท้ายจบลงด้วยการไปทำร้ายกัน
คือตอนที่เขาไล่กันไปทันเนี่ยมันเป็นเขตโรงเรียนพอดี
โชคดีที่คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยมีนักเรียนแถวโรงเรียนเนี่ยเขามาห้ามศึกเอาไว้นะฮะ

เด็กเลยนะคะเนี่ย เออนี่ นี่โอ้โหนี่โอ้โหดักไว้อย่างนี้เลยแล้ว ต่อยไม่ยั้งอะ นั่นเด็กเขาเล่นเล่นบา
กันอยู่ พอน้องเขาเริ่มเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาก็วิ่งมาช่วยกันดึงช่วยกันห้าม ใช่ค่ะ

โอ้โหไม่อายเด็กเลยจริงอะ

สิ นี่น้องก็มาห้ามกันเห็นไหม

ไปถึงคนขับที่อยู่ในรถเนี่ยฮะ ค่ะ

คือผู้ชายที่วิ่งมาต่อยเขาเนี่ยวิ่งมาจากทางสนามบาสของโรงเรียนนะครับ
โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดลำปางแต่ว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับโรงเรียนเลยนะฮะ
สองคนเนี่ยนะคู่กรณีอะ บังเอิญเหตุเนี่ยมันเกิดในโรงเรียนนะครับ ค่ะ
คนที่เป็นคนถูกต่อยเนี่ยนะ เป็นชายหนุ่มอายุสิบเก้าปีนี่คือกล้องหน้ารถของเขานะครับ
นี่ฮะ เขาบอกว่ากำลังจะไปรับน้องสาวที่โรงเรียนนั่นแหละ
ขับรถมาจากสี่แยกดอนปาน วิ่งมาบนถนนฉัดชัยที่อำเภอเมืองลำปาง
ผ่านสี่แยกไฟแดงดอนปานมานิดหน่อย ใกล้กับร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะ
รถคู่กรณีเนี่ยขับแซงซ้ายมา เขาก็เลยเกิดการมองหน้ากันเกิดขึ้นด้วยความไม่พอใจ
เพราะถูกแซงซ้ายนะฮะถูกคู่กรณีด่ากลับด้วย
ชายหนุ่มคนนี้เลยบอกว่าตัวเขาก็ยอมรับว่าเขาก็ไม่พอใจ
นี่จังหวะนี้นะ มองแวบหนึ่งแล้วมีเบิ้ลเครื่องเห็นไหมเบิ้ลเครื่องใส่
มีเสียงเบิ้ลเครื่องนะฮะแต่นี่เป็นกล้องหน้ารถของคนเจ็บนะฮะ
แล้วเขาก็ขับรถเพื่อจะไปรับน้องสาวในโรงเรียน
แล้วทางฝั่งนู้นถึงขั้นจอดรถลงจากรถแล้วก็วิ่งมาดักเลยนะครับ
อันนี้นี่คือกล้องหน้ารถของคนเจ็บนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินแต่เสียง
คือทางคนเจ็บบอกว่า ตอนนี้ได้ไปแจ้งความที่สภ.เมืองลำปางเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังถูกคู่กรณีลงมาแบบโอ้โหต่อยแบบไม่ยั้งเลยนะครับ

ช่วงเย็นที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับได้เจอกับทางฝั่งของ คนเจ็บนี่ฮะ
ชายหนุ่มที่ขับรถมารับน้องสาวแล้วเจอคู่กรณีบุกมาดักหน้าแล้วก็ต่อยเนี่ยฮะ
โอ้โหเขาชื่อบุญนิธินะครับอายุสิบเก้าปี
ใบหน้าก็บวมปูดนี่ปากเจอเลยนะบอกกินข้าวไม่ได้เลยตอนนี้
ระหว่างที่เขาแจ้งตำรวจไปแล้วรอตำรวจมาที่เกิดเหตุเนี่ย
ผู้ชายคนก่อเหตุขับรถออกไปนะฮะ ขับรถหนีไปเลย
บุญนิธิก็เลยไปที่สพมลำปางไปแจ้งความเอง
ตอนนี้เขาอยากเจอคู่กรณีมากอยากให้มารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป
แล้วก็ขอขอบคุณทางโรงเรียนด้วยที่มอบคลิปวงจรปิดมาให้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
ขอยืนยันว่าเหตุการณ์นี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับทางโรงเรียน
เพียงแต่ว่ามันเกิดเหตุในเขตโรงเรียนเท่านั้น
เพราะว่าเขาจะไปรับน้องสาวแล้วไปเจอกับคู่กรณี
ก็มีการแซงซ้ายมองหน้าแล้วก็เบิ้ลเครื่องใส่กัน
แต่คู่กรณีวิ่งมานี่ฮะมาดักแล้วก็ต่อยอย่างนี้
แม่แต่เสียงเอาดีเอาดีเนี่ยเราก็ไม่รู้ใครเป็นใครนะ
หรือว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะฮะนี่ครับ
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ไปต่อยเขาไม่ยั้งเลยก็โอ้โหไม่ได้นะฮะอย่างนี้
พ่อของคนเจ็บบอกว่าพอเห็นสภาพลูกชายตัวเองเนี่ย
หัวอกคนเป็นพ่อถึงกับกินข้าวไม่ลงกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะฮะ
อยากเจอคู่กรณีของลูกชายมากนี่คุณพ่อนะฮะ
พ่อบอกอยากจะถามเหลือเกินว่าคุณเป็นใครมาต่อยมาตีลูกผมขนาดนี้
เลี้ยงลูกมาสิบเก้าปีเนี่ยแทบไม่เคยตีลูกเลย
พ่อของคนเจ็บบอกว่าอย่าเก่งแต่กับเด็กมันไม่สมศักดิ์ศรี
ยังไงขอให้มาเจอพ่อนี่ พ่อขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ไม่สนด้วยนะไอ้พวกแบบไหว้สวยรวยกระเช้าอะไม่เอา
เขาเบียดแซงซ้ายขึ้นมา แล้วทีนี้ยังไง
ก็คือมัน นี่ครับก็ผมก็มองหน้าเขาเขาก็ด่าเขาเร่งเครื่องใส่
เราก็โมโหเพราะเราฝ่ายถูกใช่ไหม
เราเราก็ไม่พอใจเหมือนกันแหละครับขอให้มาแสดงตัวความรับผิดชอบครับ

คุณเป็นใครอะ ลูกผมผมเลี้ยงมายี่สิบปีอะผมไม่เคยตีลูกผมอย่างเงี้ย

อย่าเก่งแต่กับเด็กครับกับผู้ใหญ่ดีกว่า
มากับผู้ใหญ่เนี่ยท้าเลยมา ไม่ได้
ผมไม่ได้ว่านี่นะ แต่คุณอะ
ถามว่าวันนั้นถ้าเป็นผู้ใหญ่นั่งอยู่นั่นคุณจะกล้าไหมไม่ใช่เด็ก
แต่นี่คุณไปตีเด็กอะโอ้ย คุณเสียศักดิ์ศรีครับอย่างนั้นอะ
ท่านผู้ชมสงสัยว่าเอ๊ะแล้วคนเจ็บเนี่ย
เปิดกระจกรถให้เขาต่อยทำไมเนี่ย อืม
คืออาจจะเป็นจังหวะเปิดอาจจะถามจะคุยแล้วคงจะไม่ทันตั้งตัวหรือเปล่า
คืออาจจะไม่ได้ถามอาจจะมาเป็นหมัดเลย แล้วทีนี้ก็ไม่ทันแล้ว
จะปิดกระจกอะไรพวกนี้นะฮะก็เลยถูกต่อยไม่ยั้งเลย
คุณพ่อก็ขึ้นอะเนาะมาทำลูกเขาอะเดี๋ยวยังไงก็เรื่องถึงตำรวจแล้วนะคะ